พอกำลังจะเดินหัวพ้นลงไปเนี่ย เขาก็เห็นเหมือนมีอะไรยืนอยู่ในห้องน้ำ
ครับ เขาก็เลยหันไปดูหันควับไปดู

แต่ขาคือเหลืองแล้วก็เป็นเขียวๆม่วงๆช้ำเลือดช้ำหนองไล่ลงมาจากข้างล่างค่ะ
สิ่งที่เขาเห็นคือเป็นร่างผู้ชายที่กำลังเดินมาหาเขา
มาสะดุ้งสุดตัวอีกทีนึงคือเสียงอยู่ข้างหู

สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยนะครับและแน่นอนครับทุกค่ำคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเรามีนัดในการมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญทาง YouTube ไทยรัฐที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับแต่ก่อนที่จะไปพบ
กับนักเล่าที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการกับเราส่งเรื่องราวของคุณมาที่

และในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญที่มาเยี่ยมสักครั้งครับ
และในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญที่มาเยี่ยมสักครั้งครับ
และในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญที่มาเยี่ยมเยี่ยมสถ
ถานีผีดุของเรานั่งอยู่ข้าง
ผมเป็นที่เรียบร้อยบอกคุณผู้ชม
เลยครับว่าท่านนี้เคยมาเยือนสถาน
นีผีดุแล้วและครั้งนี้มา
อีกหนึ่งรอบตามคำเรียกร้องครับ
สวัสดีคุณแหม่มครับสวัสดีครับ

เดือนนี้มาในธีมของ

เกี่ยวกับเรื่องของแฟนเก่าเฝ้าระวัง

เป็นประสบการณ์ของพี่ท่านหนึ่งถ่ายทอดมา

สนใจครับเรื่องนี้จะได้ตรงกับคอนเซ็ปต์ของเรา

เอ่อเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวในระหว่างเล่าขอแทนตัวเป็นเจ้าของเรื่องเอง

คือเป็นเรื่องของคุณเชอรี่เนี่ยเล่ามา
คุณเชอรี่นะคะมีเพื่อนที่ชื่อแตงสนิทกันตั้งแต่เรียนมัธยมจน
จนจบปริญญาตรีทำงานแล้ว
แต่ก็ต้องมาห่างกันไป เพราะว่าคุณแตงเนี่ยมีแฟนขี้หึงมาก
ไม่อยากให้ไปคบหากับเพื่อนไม่อยากให้ไปสั่งสรรค์กับเพื่อนที่ไหนเลย
เพราะฉะนั้นแตงเนี่ยก็จะห่างจะห่างกับเพื่อนทุกคนไปโดยปริยาย
เชอรี่ก็อะโอเค
พอไม่ค่อยได้ติดต่อเพื่อนก็ลืมไปเลยเพราะว่าต่างคนต่างทำงาน
แล้ววันหนึ่งก็ได้ข่าวน่าตกใจจากเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มที่เคยสนิทกัน
ว่ารู้ข่าวหรือเปล่าว่าตอนเนี้ยแตงกระโดดตึกตาย เฮ้ย
กระโดดกระโดดตึกฆ่าตัวตาย
หลังจากที่หายจากการติดต่อกับเพื่อน
รู้ข่าวอีกทีนึงคือฆ่าตัวตาย

เราบอกเราเป็นยังไงมั่ง

โรงพยาบาลนี้โรงพยาบาลนี้
แล้วเดี๋ยวจะส่งข่าวให้ทราบเรื่อย

แต่ก็ยังไม่ได้ข้อมูลอะไรมากนัก
จนวันหนึ่งได้มีโอกาสที่
ไปเยี่ยมคุณแตงที่โรงพยาบาล
ตอนนั้นคืออาการพ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ยังมีแบบอาการแขนหักขาหักอยู่
เริ่มสื่อสารได้บ้างเล็กน้อย ครับ
ในขณะที่ไปเยี่ยมนะคะก็ได้พบกับพ่อแม่

ทำไมแฟนเขาไม่มาเลยสักวันหนึ่ง

เขาก็เลยบอกว่า

ถ้าพูดคุยอะไรได้สะดวกกว่านี้
แล้วเดี๋ยวจะมาเยี่ยมใหม่นะคะแม่
ก็คือไปเยี่ยมก็คือได้แค่มองอยู่ด้านนอก
พอวันเวลาผ่านไปอาการดีขึ้น

ก็ได้กลับไปพักฟื้นที่บ้าน
ด้วยอาการแขนกับขาก็ยังเดินเดินไม่ได้

ก็เลยได้มีโอกาสได้นั่งคุยกับแตงบอกว่า

ตั้งแต่มัธยมจนจบปริญญาตรีเนี่ย
อะไรที่ทำให้แกตัดสินใจแบบนั้น
แตงก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่า

แต่มันมีคนที่ทำให้ฉันตกลงไป

เขาก็เลยเล่าให้ฟังตั้งแต่แรก
ก็ต่อไปนี้เดี๋ยวมันจะแทนตัวเป็นแตงเลยนะคะ
คือแตงเนี่ยเป็นเด็กต่างจังหวัด
ที่ครอบครัวเนี่ยอยู่ในแวดวงคน

แล้วบังเอิญว่าไปงานเลี้ยงงานหนึ่ง
แล้วได้พบกับพี่คนนึงชื่อเอก
พี่เอกเนี่ยเป็นผู้ติดตามผู้มีอิทธิพลที่จังหวัดนี้

แต่พี่เอกเนี่ยเขาจะชอบบอกว่า
ด้วยที่พี่ทำงานกับคนมีอิทธิพล
ไม่อยากให้แฟนพี่ไปสูงสิงกับใคร
เพราะว่าถ้ารู้จักคนมากคนมากความ
เขาก็เลยพยายามกันแตงเนี่ยไม่ให้ไปคุยกับคนอื่น
แตงก็เลยไม่รู้ข้อมูลของคุณเอกสักเท่าไหร่
รู้แค่ว่าอ๋ออยู่คนเดียวโสด
พูดคุยไปมาหาสู่กันสักพักนึง
แตงก็เลยบอกว่าเดี๋ยวช่วงวันหยุดยาวเนี่ย
แตงของไปหาพี่เอกที่ต่างจังหวัดได้ไหม
เอกก็บอกว่าได้พี่อยู่คนเดียวอยู่แล้วมาได้เลย ครับ
ก็คือจะไม่เข้าบ้านตัวเองจะไปที่บ้านคุณเอกเลย

ลงรถรอบแรกคือเจอบ้านข้าง
เง้อหน้ามาดูผ่านกำแพง
แตงกำลังชักผู้หญิงคนนั้นก็หลบตาแล้วก็เดินหายไป อืม

อย่าไปสูงสิงกับเพื่อนบ้าน
อย่าไปคุยกับใครเลยเราอยู่แค่ของเรา
ถ้าเราไปคุยกับคนอื่นเขาก็จะมายุ่งเรื่องส่วนตัวของเรานะ

ดูนู่นดูนี่ดูรูปทำกิจกรรมในบ้านทำทานข้าวด้วยกันไง
สักพักหนึ่งโทรศัพท์เข้ามาคุณเอกก็ออกไป
ตอนนั้นประมาณสี่ห้าทุ่มแล้ว
แนนก็โอเคพี่พี่เอกรีบกลับนะเดี๋ยวหนูรอเปิดประตูให้
เผลอหลับไปจนประมาณเที่ยงคืน
ได้ยินเสียงอยู่บนชั้นสองของบ้าน
ซึ่งบ้านเนี่ยเป็นทาวน์เฮาส์ที่อยู่ติดติดกันหลายหลายหลัง

เสียงกุกกักบางครั้งก็เสียงของหล่น ครับ
ก็เลยลุกขึ้นมาลองขึ้นไปดูหน่อยซิ

คือพอเดินไปที่

เขาก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเปิดไฟขึ้นไปดูหน่อย
พอเดินขึ้นไปดูเขาก็เห็นว่าทุกอย่างยังปกติ
แล้วชั้นสองเนี่ยน่าจะไม่มีใครขึ้นมานานแล้ว

เดินขึ้นไปถึงชั้นสองด้านหน้าจะเป็น

เลี้ยวซ้ายจะเป็นห้องน้ำ

ถัดจากห้องน้ำห้องนี้ไปจะเป็นห้องนอนอีกห้องนึง

เขาก็เลยก็คงไม่มีใครเข้ามาแน่ไม่มีร่องรอย

พอเดินลงมาก็เผลอหลับไปแป๊บนึง
ก็ได้ยินเสียงคนขับรถเข้ามา

เพราะคุณเอกเขาล็อกประตูจากด้านนอก

พี่ลืมว่าหนูอยู่ในบ้าน

ไปไหนพี่ชินกับการล็อกบ้านขอโทษขอโทษ อืม

พยายามจะกำชับตลอดว่า
ไม่ให้พูดคุยกับใคร ครับ
จนตกดึกแล้วเขาก็ยังไม่กลับมา
ก็คือต้องทานข้าวที่อยู่ในตู้เย็นไปก่อนอย่างนี้ค่ะ

เหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นว่า
ได้ยินเสียงผู้ชายมาเดินในบ้านหลายคน
พูดคุยกันเสียงวิทยุ

ในขณะนั้นคาดว่าน่าจะอยู่ในพวัง

เห็นผู้ชายใส่ชุดคล้ายกู้ภัย
เดินผ่านไปผ่านมาในบ้าน
เขายืนอยู่หน้าห้องแล้วก็เป็นกู้ภัย
ตรงหน้าเขาจะเป็นบันไดทางขึ้นชั้นสอง
แป๊บนึงเขาก็เห็นภาพกู้ภัยเนี่ยยกศพลงมา อุ้ย

ประตูก็ยังถูกล็อกจากด้านนอกอยู่ดี

บอกว่าอ้าวก็หนูอยู่คนเดียวดึกดื่น

ถ้ามีใครมางัดบ้านจะทำยังไง

เขาก็ก็รู้สึกเริ่มผิดปกติ
ก็จะชอบเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังเป็นระยะว่า
เขามีพฤติกรรมแปลกนะแฟนเขาเนี่ย

เขาแบบพี่คะหนูฝัน
ฝันว่ามีกู้ภัยเข้ามาในบ้านเราเต็มเลยอะ
แล้วมีการยกศพลงมาจากชั้นสองอืม
อย่าคิดเยอะคง
คิดมากฟุ้งซ่าน ดูทีวี อืม

พี่ทำงานเหนื่อยพี่ไม่อยากมานั่งฟังเรื่องไร้สาระ

พยายามจะคุยข้างบ้านก็ไม่ให้คุย

พี่เอกเนี่ยอยู่ปุ๊บปับก็ออกไปอีกแล้ว
เขาก็จะบอกว่านายโทรตามพี่ต้องออกไปเดี๋ยวนี้
แต่ทุกครั้งที่เขาออกไปเขาจะมีการพกปืนไปด้วย

เขาได้ยินเสียงกุกกักแต่ครั้งนี้คือตั้งใจฟัง อืม
ว่ามันมาจากในบ้านเราหรือมันมาจากข้างซ้ายข้างขวากันแน่

แต่ครั้งนี้คือเสียงมันไม่หายนะคะ
เดินขึ้นไปเรื่อยเพราะหัวโผล่ขึ้นไปชั้นสองปุ๊บ
เอ้า ทำไมห้องน้ำมันแง้มอยู่ล่ะ
เขาก็เลยเดินขึ้นไปห้องแรกก็ยังเปิดได้เหมือนเดิม
พอเลี้ยวซ้ายไปทางห้องน้ำเขาก็ผลักออกไป
เออมันเปิดได้ฮะแต่คราวที่แล้วเหมือนล็อก
แล้วก็เดินไปที่ห้องนอนใหญ่

ก็จะมีเตียงที่ยังคงสภาพมีที่นอนมีผ้าห่มวาง
เหมือนเคยมีคนใช้ห้องนี้มีข้าวของอยู่พอสมควร
แต่เหมือนจะไม่ได้ใช้งานมานานพอสมควรแล้ว
เพราะว่ามันมีรอยหยักไย่มีอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็เริ่มแปลกใจแล้วว่าหรือว่าคุณเอกเขามาเปิดไว้
เพื่อที่จะให้ใครมาทำความสะอาด อืม
แต่ก็ ไม่เดี๋ยวค่อยถามดีกว่าให้เขากลับมา
กำลังจะเดินลงมาจากชั้นสองแล้ว
พอเดินลงมาปุ๊บระหว่างที่เราจะเดินพ้นเนี่ย
มันจะเป็นช่องตรงราวบันไดใช่ไหมคะ

พอกำลังจะเดินหัวพ้นลงไปเนี่ย
เขาก็เห็นเหมือนมีอะไรยืนอยู่ในห้องน้ำ ครับ
เขาก็เลยหันไปดูหันควับไปดู
คือเป็นผู้หญิง ที่นั่งอยู่อย่างนี้

ใช่ค่ะคือจังหวะช่วงสายตาก่อนที่จะ
ช่องบันไดมันมองได้ก็คือจะเห็นประมาณเท่านี้

แต่ขาคือเหลือง
แล้วก็เป็นเขียวม่วงช้ำเลือดช้ำหนอง

เขาก็กรี๊ดแล้วก็วิ่งตุกลงมา
สิ่งแรกที่เขาทำคือวิ่งไปที่ประตู

มันออกยังไงก็โดนล็อกทุกวัน
ออกไม่ได้แล้วเขาก็พยายามทุบข้างทุบข้าง

มันไม่มีใครที่พยายามที่จะออกมาดูเราเลย

ได้ยินแต่เหมือนไม่มีใครสนใจบ้านหลังนี้

ตึก ตึก ตึก

แล้วเหมือนกับว่ากำลังจะเดินลงมา

เป็นขาที่แบบช่วงนี้ซีด

ค่อยก้าวลงมาจากบันได

จนมายืนสองข้างแบบนี้

เขาแบบจะร้องจะ

แล้วขาขานั้นก็ถอยกลับขึ้นไป
ส่วนคุณแตงช็อกอยู่ที่ประตู
พอคุณเอกเปิดประตูเข้ามาได้
แตงก็โวยวายอารวาสใหญ่เลย

พี่ผีหลอกมีผู้หญิงเดินมาจากข้างบน

ไหนจะมีใครก็มีแค่เราอยู่คนเดียว

มาทำงานกลับมาเหนื่อยต้องมาเจอ

พี่พาหนูขึ้นไปดูสิพี่ขึ้นไปดูเองเลย เอกก็เดินเดินลากขึ้น

ทำไมตอนเดินขึ้นไปดู

พอกลับเข้ามามาคุยกันแบบสงบสติอารมณ์

แนนก็นั่งรอแล้วก็กดโทรศัพท์

แล้วก็แบบมันเป็นเรื่องไม่ดีแล้วอะ
ไม่อยากอยู่บ้านไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว

เดี๋ยวเราจะขอกลับกรุงเทพหรือขอกลับไปที่บ้านพ่อบ้านแม่แล้วอะไรอย่างนี้

เดินออกไปคุยเงียบข้างนอก

วันนี้ก็พี่เพิ่งกลับบ้านมา

เพราะว่าโดนคุณเอกตบ
เหมือนทะเลาะกันแล้วพังมือ

ก็เหมือนนึกขึ้นมาได้ว่าตัวเองทำร้ายแฟน

พี่รักหนูนะพี่อยากให้หนูมาฟังพี่
แต่แตงเงียบแล้วช็อกคือ

จะพาไปไหว้พ่อกับแม่พี่อีกจังหวัดหนึ่งอืม
แตนก็ โอเคยอมนอน

ก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะมีเสียงคนมาตะคอก

ไม่มีอะไร มองดูนาฬิกา

ก็ลุกขึ้นมานั่งแล้วก็อาบน้ำอาบท่าก็คือแต่งตัวไม่

จนขับรถเพื่อที่จะไปอีกจังหวัดหนึ่งไปบ้านพ่อแม่คุณเอก
ระหว่างนั้นก็คุยกันปกติเหมือนเรื่องที่ทะเลาะกันเรื่องหึงห่วงเมื่อคืน
คือเคลียร์กันแล้ว แต่ในขณะนั้นเนี่ยโทรศัพท์ก็เข้ามาอีก
แต่คุณเอกไม่รับสายแล้วก็มีข้อความเด้งเข้ามาบอกว่า
กลับบ้านเร็วนะคะหนูรออยู่แล้วก็ลงชื่อผู้หญิงคนนั้นด้วย ครับ
ก็ทะเลาะกันบนรถอีกรอบนึงแต่ครั้งนี้คือคุณเอกโมโหมาก
หยิบปืน
บอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้หนูจะเลิกแล้วนะหนูอยู่ไม่ได้แล้วนะพี่ทำร้ายหนูอย่างนี้

ถ้ากูทำอะไรมึงไม่ได้คนรอบข้างมึงเดือดร้อนแน่

ก็ต้องทนนั่งรถไปจนถึงบ้านพ่อแม่ผู้ชาย
แต่เหมือนอารมณ์เปลี่ยนอีกแล้วเพราะเจอพ่อเจอแม่
พาจูงไปแบบสวัสดีนะเนี่ยพี่ไม่เคยพามาไหว้พ่อแม่เลยนะ
แตงตอนนั้นคือฉันจะหลุดจากผู้ชายคนนี้ได้ยังไง

แล้วเย็นวันนั้นนั่งทานข้าวกันอยู่

แล้วผู้หญิงก็วิ่งขึ้นบ้านคุณแตงวิ่งขึ้นบ้าน

เป็นอ่าเป็นเหมือนเส้นบายพาสต่างจังหวัด
ไม่มีบ้านคนไม่มีร้านค้า
มีแค่เหมือนเป็นสำนักงานเล็กๆริมทาง ครับ

นอนเลย ไปนั่งหลบอยู่ ไปนั่งหลบจนหลับนั่งนั่งคุดคู้อยู่แล้วก็หลับ
รู้สึกเหมือนมีผู้หญิงมานั่งข้าง

กลับบ้านไปเลยอย่างเงี้ย
พอสะดุ้งได้ก็เหมือนมีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งเข้ามา
เป็นแม่กับป้าคุณเอ

เขาอารมณ์ดีขึ้นแล้ว

ไปคุยกันดีๆด้วยเหตุผลดีกว่า

พ่อแม่ของคุณแตงไม่เคยรู้เลยว่าคุณแตงโดนทำร้ายนะคะ

พยายามพูดดีเก็บไว้ในใจว่า

แล้วก็พยายามจะติดต่อกับเพื่อนว่า
เราสามารถจะเอาเรื่องหรือทำอะไรได้บ้าง
เพื่อนก็ให้แอบคุยกับพี่ตำรวจคนนึง

เขาก็บอกว่าคุณก็ต้องเอาตัวคุณออกมาจาก

ไม่งั้นเนี่ยมีแนวโน้มที่จะอาจจะทำร้ายถึงชีวิตก็ได้ ครับ
แต่ถ้าจะแจ้งความคุณต้องยอมรับว่าพ่อแม่คุณก็ต้อง
คือมันก็จะเป็นข่าวเฉาในจังหวัดนั้นเลยนะ
เขาก็เลยโอเคเดี๋ยวหนูจะพยายามเอาตัวรอดจากตรงนี้ไปได้ก่อน
จนพยายามตีตัวออกห่าง

ไปอยู่หอเพื่อนไม่กลับหอตัวเอง
ก็จะมีคนส่งข่าวมาบอกว่า
ผู้ชายคนนี้ตามไปหาคนคนนั้น

บุกไปหาพ่อแม่ตีสามตีสี่

จนเขาเงียบหายไปมั่นใจแล้วว่าผู้ชายคนนี้เลิกแล้ว
แต่เขาก็เก็บของ

พี่คะถ้าเจอคุณเอกมา

มีอยู่วันหนึ่งกำลังนั่งดูทีวีรอพอโทรขึ้นมาบอกว่า

บอกพี่ขึ้นมาได้ยังไงมันเป็นคีย์การ์ด

จนสุดท้ายแล้วคุณเอกเขาก็ถอดใจ

ถึงกลับไปหาพ่อแม่ข่มขู่ทุกอย่าง

คุณแตงก็ได้มีสัมพันธภาพที่ดีของคุณ
กับกับคุณตำรวจที่ชื่อมีนมากขึ้น

เขาก็ อ่า ไปงานเลี้ยง

แต่ทุกคนต้องตกใจแล้วอึ้งกันไปหมด
เพราะว่าอยู่มีผู้ชายคนหนึ่ง

ช่อใหญ่มากแล้วผู้ชายคนนั้นก็คือคุณเอก

หนวดเขาลุงรังผมยาวครับ
เดินผ่านมันเป็นงานโต๊ะจีน

แล้วก็มานั่งคุกเข่าอยู่โต๊ะคุณแตง

โดยที่หัวหน้าเก่าเขาก็อยู่อีกโต๊ะนึง

จะมาทำจะมารัวยิงกาดยิงอะไรหรือเปล่า

แฟนเนี่ยคุณตำรวจที่ชื่อมีน

ย้ายหอเถอะที่คอนโดอะครับ

ผู้ต้องหาอีกจังหวัดหนึ่ง

ในระหว่างที่เพิ่งผ่านมาเดือนเดือนกว่า

เพราะเหมือนเขายังมีความหวาดระแวงเยอะ

แต่พี่จะรีบกลับประมาณตีห้าหกโมงเช้า

โคมไฟมันสปาร์คดับคือ

พอคว้าโทรศัพท์มาเสร็จก็ เผลอหลับไป รู้สึกอีกทีอารมณ์เหมือนเรานอนหลับลึกแล้วมีผ้าห่มปิดหน้า หายใจไม่ออก เขาก็ ครับ
เอามือเหมือนเหมือนพยายามจะดึงออก

เขาก็คว้าตอนนี้เริ่มคว้า

เหยียบหมอนแล้วก็หมอนมาปิดหน้าอยู่

ใจจะขาดแล้วใจจะขาดแล้วคือทำยังไงดี
ดิ้นดิ้นดิ้นดิ้นสุดตัวเลย

พยายามควานทุกอย่างที่สามารถจะเป็นอาวุธได้ครับ
พอตกลงมาแป๊บนึงคือมันมืด
พอดิ้นแล้วเรารู้ว่าอะไรอยู่ทิศไหน
สิ่งแรกที่เขาวิ่งไปคือประตู
เขาวิ่งไปที่ประตูพยายามเปิดเปิดไม่ได้
เคาะทุบกลางดึกอะค่ะ

ได้ยินเสียงร้องขนาดเนี้ยต้องมีใครได้ยินต้องมี
ในขณะที่ร้องเรียกให้คนช่วยเขาก็หันมา

เป็นร่างผู้ชายที่กำลังเดินมาหาเขา
ข้างหลังจะเป็นแบ็คกาวน์เขาก็คือจะเป็นม่านระเบียง

เขาก็หันมาทุบประตูใหญ่เลยช่วยด้วยช่วยด้วย
จนมาสะดุ้งสุดตัวอีกทีนึงคือ

ก็วิ่งพวดจากที่ประตู

มันเป็นประตูกระจกแบบนี้

มันเปิดอยู่มีแค่ม่านที่คุมอยู่

แต่เป็นการเสียหลักเพราะความตกใจ

แล้วก็ทะลุผ้าม่านออกไปเลย ครับ
เสียหลักตกลงไปแตกข้างล่าง
เห็นบอกว่าเป็นกล่องเป็นรัง

แต่ในระหว่างที่เขาสลบไปเนี่ย

ตอนนั้นยังไม่มีการแจ้งความใด
เพราะว่าคนเจ็บยังให้การไม่ได้ ครับ
ตรวจสอบเบื้องต้น มีรอยนิ้วมือแค่ของคุณแตงกับของคุณมีนเพราะอยู่กันสองคน

ไม่มีบุคคลที่สามไม่มีรอยเท้าของบุคคลที่สาม อืม
ร่องรอยกระจัดกระจายในห้อง คล้ายการต่อสู้
แต่มันไม่มีร่องรอยของบุคคลที่สามเลย
ได้ยินเสียงแค่เบาเสียงทุบเบา
กล้องวงจรปิดหน้าตึกก็เห็นเพียงว่า
เหมือนมีอะไรหล่นลงมาบนกองกล่องเนี่ย
แล้วกองก็กระจายเข้ามาในเฟรมแค่นั้นเอง
ไม่มีบุคคลอื่น ไม่รู้จะดำเนินการยังไงต่อไป ครับ
ก็เลยต้องรอให้คุณแตงเนี่ยฟื้นมาพูดได้

คุณแตงพอเริ่มฟื้นคุณมินก็เข้ามาถาม อืม
แต่ยังให้รายละเอียดมันไม่ได้ถามแค่ว่าใครเป็นคนทำ

เพราะมั่นใจว่าแฟนไม่ได้ฆ่าตัวตายแน่นอนทุกอย่างปกติ
คุณแตงก็บอกว่าคุณเอก
คุณมีนโกรธมากก็เลยพาก็เลยให้ตำรวจเนี่ย

ไปบ้านคุณเอกก็ไปเจอคุณแม่คุณพ่อที่อยู่อีกจังหวัดหนึ่งอะค่ะ
เขาก็นั่งร้องไห้แล้วก็บอกว่า มันจะเป็นไปได้ยังไงเอกตายไปแล้ว
ก็ตกใจกันก็ต้องย้อนกลับมาหาข้อมูล
เออมีคนมีคนตายแล้วจริงๆชื่อนี้ชื่อนี้ครับ
คือหลังจากที่คุณเอก

ย ตัดพ้อ

ครับ แต่บรรทัด

ออน อืม

คือใครออนคือภรรยา ที่เคยอยู่ด้วยกันมาก่อนหน้านี้ครับ
แต่ ทนกับความเจ้าชู้คุณเอกไม่ไหว
ทุกครั้งที่มีปัญหาจะต้องมีการทะเลาะตบตี
คุณออนก็ผูกคอตายที่ห้องนอน
ชั้นสองของ บ้าน อื ม ชั้น สอง ใช่ค่ะ แล้วก็
เรื่องนี้ก็เหมือนเหมือนจะจบด้วยดี
พอคุณแตงเริ่มลืมลืมเรื่องพวกนี้ไปแล้ว ก็แล้ว

อยู่ก็ฝันว่ากลับไปนั่งในบ้านหลังนั้นอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็มีผู้หญิงที่เคยเห็นแค่ขาค่ะ
จำได้ว่าแต่ครั้งนี้คือเห็นทั้งตัว
ก็เขาจะนั่งลักษณะแขนขาก็คือน่าจะเป็นคนเดียวกัน
ผู้หญิงคนนั้นยิ้มให้แล้วก็พยักหน้า
สะดุ้งตื่นแล้วก็มาพูดให้แฟนฟัง

เสร็จแล้วแฟนก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่า
พี่มีอะไรจะบอกแต่เห็นว่าแตงอะดีขึ้นแล้ว
พี่เห็นว่าแตงพร้อมที่จะรับรับรู้

โทษออนด้วย ครับ หน้าที่สองคือเป็นการสารภาพว่าเขาเนี่ย
ทะเลาะตบตีกับคุณออน แล้วพลั้งมือบีบคอคุณออนเสียชีวิตในห้องน้ำ
เขาไม่ได้ฆ่าตัวตาย คือเป็นฝีมือของเขาเอง ใช่ค่ะ ใช่
ฝีมือของคุณเอกแล้วเสียงกุกกักกุกกักนั้นก็คือ
เป็นเสียงที่คุณออนพยายามที่จะทำ ทำให้เห็นเหตุการณ์ว่า
มันเคยเกิดขึ้นแบบนี้ในบ้านหลังนี้ เมื่อปีกว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ย ครับ
แล้วเสียงที่เกิดขึ้นคือกุกกักในห้องน้ำแล้วก็เสียงลากอืม
แล้วก็คือเขาบอกว่าผูกคอตายในห้องนอน แต่สิ่งที่แตงเห็นคือ ครับ
ผู้หญิงนั่งอยู่ในห้องน้ำอืมมันเชื่อมโยงกันไปหมดเลย
แตงก็ช็อก บอกอ้าวแล้วจะเราเราต้องทำยังไงหรือเปล่า อืม
คุณมีนบอกว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้วคุณมันก็คือแค่เฉลยออกมาไงค่ะ
เพราะว่าคนที่ทำเขาตายแล้วไง เออ ตายแล้ว แต่สิ่งที่ ที่จะทำให้พ่อแม่
ของคุณออนได้ก็คือแจ้งให้ทราบ ครับ พ่อแม่ก็ได้มาทำพิธี
บางอย่าง อืม เพื่อเป็นการปลดปล่อย แล้วก็เลยอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้
คุณออนได้มามาพยักหน้าเหมือนขอบคุณที่
ที่ทำให้เรื่องนี้ครับมันเฉลยแล้วมันมันจบด้วยดี โอ้โห
มันมาพีคไอ้ตรงใบที่สองเนี่ยที่ตอนแรกไม่มีใครรู้ว่าเฮ้ย
มันมีจดหมายทั้งหมดเนี่ยสองฉบับสองใบ ใช่ค่ะ
แต่ก็ยังเกิดคำถามว่าคุณเอกรู้ได้ยังไง
ก็มีการ ย้อนเล่าย้อนกลับไป
วันที่คุณเอกมาหาที่หอพักที่มาสองสามวันนั่นนะคะ
แล้วก็บอกว่าเก็บไว้ดีนะ
เขาก็ไม่ได้สนใจเขาก็เอาวางไว้จน
จนเขาย้ายหอยเขาก็ลืมไปเลยว่าไอ้ของนี้อยู่ตรงไหน
แต่พอเกิดเรื่องเสร็จตอนที่มีคนมีการลื้อกระจัดกระจายของ
เขาบอกว่าเห็นหอเนี้ยตกอยู่
ใกล้ใกล้กับผ้าม่านระเบียง ครับ

เป็นของที่สื่อคุณเอกให้มาตรงนี้ได้
ทุกที่ที่คุณแตงจะไป

ถ้าย้ายหอฉันจะไม่เอาอะไรที่เกี่ยวกับผู้ชายคนนี้ไป
แต่คนที่ช่วยเก็บของเขาไม่รู้
เขาก็เก็บเก็บมาช่วยกันย้าย

ใช่ค่ะเป็นเหมือนเอ่อ
คุณแตงบอกว่าเอกเขาจะมีลักษณะ
ชอบในทางคุณสัย นิดๆอย่าง เงี้ยค่ะ ครับ ครับ
เท่ากับว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับตัวของคุณแตงเนี่ย
เอาเหตุการณ์ที่อยู่ในบ้านของคุณเอกก่อน

เราตีความได้ว่าเป็นเพราะว่า
วิญญาณแฟนเก่าของคุณเอก
เขาพยายามที่จะมาเตือนจะมาบอก
ตัวของคุณแตงให้ออกไปจากบ้านหลังนี้

แล้วเหมือนคุณออนคนนี้เขากลัว

มันหนีไม่พ้นเรื่องของกฎแห่งกรรม
ไปไหนไม่พ้นผลสุดท้ายตัวเองก็ต้อง

แล้วก็รับผลกรรมที่ตัวเองเคยทำเอาไว้

ยุคนี้สมัยนี้นะจริงแล้วบางทีผีก็
ไม่ได้ดูน่ากลัวเสมอไปคุณผู้ชมผู้ฟัง

แล้วก็ที่สำคัญคือจิตใจของคน
น่ากลัวยิ่งกว่าผี

ลุ้นระทึกมากขอบคุณครูครูแหม่มฮะ
ขอบคุณนะครับที่วันนี้มาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเรา

ที่มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันในส่วนของ

แต่เรื่องของคุณแหม่มยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้

เรื่องต่อไปของคุณแหม่มกัน
อย่าลืมนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะมาร่วม
รายการสถานีผีดุของเรา

เพื่อที่จะมานั่งข้างผมแบบนี้
ถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

สำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลา
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดี
ผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

วันนี้ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับสวัสดีครับ